นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
คือหนึ่งในเพื่อนคุณแตงโมที่อยู่บนเรือลำที่เกิดเหตุนี่นะคะคุณแซน

ที่เห็นคุณตังโมตอนตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
คือคนหวังอะพี่อุ๋ยหวังว่าสิ่งที่คุณแซนไลฟ์เมื่อคืนนี้

เพราะมันจะต่างจากการที่คุณแซนไปแถลงไปให้สัมภาษณ์ที่สพเมืองนนทบุรีวันแรก
มันจะต่างจากการที่คุณแซนไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
เพราะเมื่อคืนนี้คนคิดว่าเออคุณแซนคงจะเตรียมข้อมูลมาเป็นอย่างดีแหละ

เธอตั้งใจว่าเธอจะแถลงเธอจะชี้แจงข้อเท็จจริง

ทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะคะและคนในวงการบันเทิงเข้าไปดูเข้าไปฟังกันเยอะมากคุณผู้ชม

เสียงจะไม่ค่อยได้ยินเสียงจะมีปัญหาหน่อย

ใช่รอบสามค่ะถึงจะได้ยินชัดนะคะ
คุณเชียร์ที่คำพรไปเม้นต์เลยพูดเลยค่ะรอฟังค่ะ
คุณเบส คำสิง ไปถาม เลยแ ล้วตอนตกล่ะ คะ ทำอะไร อยู่คะ ทำไมถึง ตกน้ำไปแล้วไม่ช่วย นี่อันนี้ ฉันบอกตรงๆ นะว่า
แล้วก็ถามอีกนะคะว่าเห็นตกต่อหน้าต่อตาแล้วทำอะไรคะทำไมไม่ช่วย
คุณแซนตอบว่ายังไงฟังดู ค่ะ คืออันนี้ต้องบอกตรงว่า
ทำไมเห็นเพื่อนตกน้ำไปเราไม่ช่วย

ถ้าฉันเห็นว่าเขาอยู่ไม่มีทางที่ฉันจะไม่ช่วยเลยค่ะ

ณเวลานั้นมันมืดแล้วพอวนเรือกลับมา
ฉันไม่เห็นแม้กระทั่งร่องรอยน้ำกระเพื่อมหรือว่าอะไรเลยฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้อง ช่วยยังไงแล้วฉันก็

ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงในณเวลานั้น
ฉันเลยได้ได้แต่ตะโกนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยต่างค่ะ
คุณแซนตอบแบบนี้แต่คุณเบสคำสิงก็ถามต่อว่า
ไม่ค่ะถ้าเพื่อนตกถึงช่วยไม่ทันก็ต้องโทรบอกแม่เพื่อนค่ะ
อยู่รอดูเพื่อนที่ฝั่งค่ะ ไม่หายไปไหนค่ะนี่นะคะ ครับ
คุณแซนได้เช็ดเครื่อง สำอางที่ หน้า และโชว์ที่ แขนให้ ดูแผลที่ชาวเน็ตจับผิดนะคะณเวลานั้นมันมืดแล้ว โพยเรือกลับมา

คุณหนิงปณิตาไปเม้นเลยว่าแผลอยู่ที่ไหนคะ
ตอนเช็ดแขนตะกี้แกล้งเจ็บเป็นนี่

ตอนนี้ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการไลฟ์เลยค่ะ

ทำไมเวลาพูดต้องคอยมองรอบตัว
ถ้าตั้งใจมาพูดก็ให้พูดด้วยความจริงใจหน่อย

เหมือนมองไปตรงอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ

เยอะมากคุณแท็กพระรันยูมาถามว่า

แล้วถ้ามีเสื้อชูชีพบนเรือทำไมไม่โยนให้ล่ะครับ
คุณเชียร์ที่คำพรถามต่ออีก เรื่องของแก้ว วายแล้วคนก็เลยตะโกน เรียก คนก็เลย อ่า
ทำไมสุดท้ายแก้ววายมันเหลือใบเดียวคะ
ตามผิวน้ำว่ามีร่องรอยกระเพื่อมอะไร
มีชูชีพค่ะในเรือแต่ว่า
ไม่มีใครหยิบใส่อันนี้ก็เป็นความ

อันนี้ฉันไม่ทราบค่ะเพราะว่าฉันขึ้นมาก่อนนะ
ถึงฝั่งปุ๊บฉันก็รีบขึ้นฝั่งเลยค่ะ

คุณแท็กพระรันยูยังถามต่อว่าแล้วคุณโมตกท่าไหน
คุณหนิงปณิตาถามว่าตกยังไง ครับ

เดี๋ยวฟังคุณแซนนะคะว่าจะตอบยังไง
คือโมเดินมาแล้วมานั่งปัสสาวะอยู่ตรงท้ายเรือ
ตรงตรงขาอย่างที่ฉันได้เล่าไปนะคะ
แล้วพอเสร็จทีนี้ตอนที่โมพยายามจะพยุงตัวลุกขึ้น
เหมือนกับว่าเขาอาจจะเสียหลักแล้วก็ชุดเขาอาจจะเปียกน้ำข้างหลัง
เพราะชุดเขายาวฉันคิดว่านะคะเขาเลยต้องดึงดึงดึงขาฉัน ด้วยน้ำหนักที่แรงพอสมควร
เพราะว่าเขาอาจจะเริ่มทรงตัวไม่อยู่
ทีนี้ก็เริ่มไหลลงไปด้วยเพราะว่าด้านหลังมันจะไม่มีที่กั้นอะไรเลย
ฉันก็เลยบอกว่าโมขอกูตั้งหลักแป๊บนึงนะ
เพื่อที่จะหันกลับไปด้านหลังที่จะเกาะตรงด้านฝั่งหัว
แล้วจะได้ค่อยให้โมเกาะฉันหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้ดึงตัวเองขึ้นมา
แต่ทันทีที่ตันหันไปข้างหลังอะโมก็ปล่อยไปแล้ว
แล้วเขาก็ไปพยายามโผล่ไปเกาะตรงไอ้กาบเรือป่ะกาบเรือตรงตรงกาบเรือค่ะ

เนี่ยเหมือนคุณแซนหันไปถามใครเนอะ หันไปคุยกับใครสักคนเมื่อกี้เหมือนกับ
เหมือนกับมีใครอยู่ข้างที่จะคอยปรึกษาหรือคอยอะไร
ระหว่างการไลฟ์เหมือนหันไปคุยกับใครสักคนหนึ่งข้างคอยถามคอยอะไร
คือคนก็ยังไม่สิ้นสงสัยอยู่ดี
คุณปุ้มปุ้ยพันธิพาก็ถามต่อนะคะว่าเอาแล้วจังหวะที่คุณแตงโมตกลงไป
พี่เขาร้องหรืออุทานอะไรไหมคะ
คุณแซนตอบว่ายังไงลองฟังค่ะ
ไม่มีเลย ไม่เลยคืนนั้นโมเงียบมากเลยอะ

ได้ยินเสียงโมจากในน้ำมาช่วย ไม่มีเลยไม่มีเลย

คือถึงขนาดตอนนี้ยังอยู่บนเรือที่
ตอนที่เสียหลักโมยังไม่ร้องไม่กรี๊ดไม่อะไรเลยค่ะ

คุณหนิงปณิตาถามต่อว่า
หมายถึงที่ไม่รู้ว่าจะที่ฉันไม่รู้คือหมายถึงไม่รู้
เขาจับขาฉันกี่มืออันนั้นน่ะเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นเขานักข่าวก็ขยี้ถามฉันว่า
จับมือซ้ายจับมือขวาจับกี่มือ คือฉันบอกตรงว่าฉันก็เออเออ
เราก็นั่งเล่นกดเล่นมือถือโดยที่เราไม่ได้โฟกัสตอนเพื่อนเราทำธุระส่วนตัว
อันนี้ซัน ซันยอมรับจริงว่าซันไม่จำไม่ได้ค่ะ คือ
แต่มันเหตุการณ์เป็นแบบนี้ที่จะเล่าไม่มีอะไรบิดบิดเบือนเลยสักอย่างจริงอะ
อันนี้คือเป็นเหตุสุดวิสัยจริงฉันไม่ฉันมั่นใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิด
ฉันก็ต้อง ขอโทษโมที่ฉัน ช่วยโมไว้ไม่ได้ฉันยังรู้สึกผิดอยู่จนถึงวันนี้
แล้วก็ที่ตอนแรกไม่ได้สลดเพราะว่าซันยังไม่คิดว่าโมจากซันไปเลยด้วยซ้ำ
ฉัน ฉันก็เสียใจค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ฉัน อยากขอร้องทุกคนว่า
บางทีถึงแม้ฉันจะดูไม่สลดดูไม่เสียใจแต่ว่าอย่าโจมตีกันด้วยคำที่ทำร้ายจิตใจ
หรือว่าอะไรซันเลยค่ะเพราะว่าซันซันเสียใจจริงค่ะสุดท้ายซันขอฝากขอโทษคุณ
ฉันขอโทษคุณแม่ของโมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ดูแลลูกของคุณแม่ไม่ดี ค่ะ
ขอโทษอีกครั้งค่ะ แล้วก็พี่ๆกู้ภัยด้วยค่ะ
ที่ฉันพูดจากับกิริยาไม่ดี วันนั้นฉันตกใจแล้วช็อกจริงๆอะ
คุณผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะนี่เป็นเพียงบางช่วงบางตอนที่ทีมข่าวของเรานำมาให้ดูในวันนี้

สิ้นสงสัยไหมคะ หมดสงสัยไหมคะ หรือยังงงในคำตอบของคุณแซน
เพราะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
อย่างที่บอกว่าพี่หนุ่มกัญชัยเข้าไปฟัง
เดี๋ยวเราจะมีภาพนะว่าพี่หนุ่มกัญชัยเข้าไปฟัง
พี่หนุ่มกัญชัยส่งอะไรเข้าไป
ตอนจังหวะที่คุณแซนกำลังไลฟ์อยู่ผ่านอินสตาแกรมของเธอ

พี่หนุ่มส่งอีโมจิไปเป็นฝ่ามือ

บอกก็หมายถึงพอแล้วนั่นแหละ

หนุ่มกัญชัยบอกพี่ไม่รู้จะพิมพ์ข้อความว่าอะไร

เขารวบรวมบรรดาดาราที่เข้ามาฟังแซนเนี่ย

ถามกันตลอดช่วงเวลาที่แซนเนี่ยได้ไลฟ์นะฮะ
ปกติเราต้องเข้าไปรอฟังคนดัง

ท่านผู้ชมครับตอนที่แซนกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย
คุณแท็กพระรันยูเข้าไปถามหลายคำถามนะครับ
ยังไงฉันก็โดดแต่คือว่าณเวลานั้นมันมืดแต่คุณแท็ก เองก็ได้ไลฟ์ ตัวเองในวินาทีนั้นที่ฟัง แซนอยู่ด้วยนะครับ
โมตกน้ำเรือก็รีบวกกลับไปตรงที่ที่คิดว่าบริเวณที่โมตกน้ำไม่เกินไม่ถึงสามสิบวินาทีอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เห็นหรือว่าไม่ ไม่มีแม้กระทั่งรอร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในน้ำเลยตอนนั้น
เพราะถ้าเกิดฉันเห็นแค่ขอให้เห็นแค่เงาของโม หรือว่าเห็นอะไร ฉันมั่นใจว่าฉันกระโดดอะ

ใช่ค่ะควบคู่กันไปเลยแล้วดูสีหน้าคุณแท็กสิคะ
ก็ให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกัน
คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมก็ไลฟ์ระหว่างนั้นเหมือนกัน
หลังจากแซนชี้แจงเสร็จไลฟ์เจ็ดเนี่ยไลฟ์เสร็จเนี่ยลองฟังความรู้สึกของคุณแอนนานะฮะ
เอาจริงๆก็คือแฟนเขาก็ออกมาชี้แจงนะฮะ
ชี้แจงในส่วนของเขาว่า ในหลาย ๆ ประเด็นแต่ว่า
ก็ยังไม่รู้จะพูดใครแต่ก็ยังดีนะที่เขาออกมาชี้แจงนะ
คือยังดีที่เขาออกมาพูด เวลาที่ออกมาพูดเนี่ย
เรายังได้ฟังเรื่อยๆแล้วเรายังได้จับต้นชนปลายว่า
โอเค มันใช่ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็คือ อย่าให้กระติกออกมาพูดบ้างนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมค่ะ
เวลาไลฟ์ไม่ต้องมองไปมองมามองโน่นมองนี่พูดออกมาจากใจพูดความจริง
หรือเป็นไปได้ลองอยู่คนเดียวดูไม่ต้องมีคนนู้นคนนี้มา

เพราะว่าตอนไลฟ์ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับหันไปคุยกับใครก็ไม่รู้
มองใครก็ไม่รู้เหมือนมีคนช่วยอะนะคะ
มีแฮชแท็กเพิ่งรู้ว่าคนตกน้ำจะไม่มีเสียงผมอาจจะไม่เคยเจอก็ได้
ที่แซนเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเลยหาไม่เจอ
แฮชแท็กคนเราเวลาตกน้ำยังไงก็ต้องลอยขึ้นมา
เป็นไปไม่ได้ที่ตกแล้วจะจมไปเลยคนนะไม่ใช่ก้อนหิน
แฮชแท็กฟังมา สามสี่ วันไม่ตรงกันสักวัน
แฮชแท็กเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไม่เห็น
แฮชแท็กผมไม่ได้งงคนเดียวนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็งงงองูหลายตัวเลยค่ะ ครับ
คุณอ๋อมสกาวใจมาคอมเมนต์ค่ะ
งงสุดยังหัวเราะได้ด้วย
คือประมาณว่าเธอทำไมดูแบบยังหัวเราะอยู่
ซึ่งเธอบอกว่าเหมือนกับเธอก็จะเป็นประมาณอย่างนี้มั้ง
ต่อให้เศร้าก็จะแต่บางทีมันก็จะหัวเราะออกมาอะไรอย่างนี้
คุณลีซอร์มาเม้นว่าพูดไปเรื่อย
คุณมิคบรมวุฒิมาเม้นเป็นอีโมจินะคะ

ก็คงเป็นการนั่นแหละปรบมือ
ก็โพสต์ว่าเล่าความจริงชัด
แบบไม่ต้องมีคนชี้นำคำพูดสิคะ
คุณเชียร์นิคัมพรนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณตังโมมากนะฮะ

ผู้ชมครับถ้าพูดถึงแซนเนี่ย

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมเมื่อวานนี้ก็โอ้โห